สำหรับการแถลงปิดคดีด้วยวาจาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในคดี

ให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ซึ่งเจ้าตัวก็ถึงกับสะอื้นให้ในศาล
บอกว่าตกเป็นเหยื่อของเกมการเมือง
และก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม
ตั้งแต่ต้นทางติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากรายงานครับ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นหน้าศาลฎีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

มีมวลชนทยอยเดินทางมารอพบ
เพื่อมอบดอกไม้พร้อมตะโกนให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำนวนมาก
ท่ามกลางตำรวจนครบาลระดมกำลังรักษาความปลอดภัย
บริเวณโดยรอบกว่า ห้าร้อย นาย
โดยมีกองร้อยน้ำหวานหรือตำรวจหญิง
คอยดูแลความปลอดภัยคณะของนางสาวยิ่งลักษณ์
ทั้งระหว่างเดินทางเข้าและออกบริเวณศาล
ขณะเดียวกันไม่เพียงแต่สื่อมวลชนในประเทศเท่านั้น
ที่ให้ความสำคัญกับข่าวนี้
บรรดาสื่อมวลชนจากต่างประเทศ
รวมถึงสถานทูตออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา
รวมถึงองค์กรสิทธิมนุษยชน
ก็ส่งตัวแทนมาร่วมรับฟังและสังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วย
โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ใช้เวลาอ่านคำแถลงปิดคดีด้วยวาจาประมาณหนึ่งชั่วโมง
พยายามชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาและต่อสู้คดีใน หก ประเด็น
พร้อมขอความเห็นใจจากศาลซึ่งเจ้าตัวถือเป็นที่พึ่งสุดท้าย
โดยย้ำว่าตลอดระยะเวลากว่า หนึ่ง ปี หก เดือน
ไม่เคยขาดการไต่สวนแม้แต่ครั้งเดียว
เพราะมั่นใจในความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้ทำผิด
นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มพยานหลักฐานใหม่
ซึ่งอยู่นอกสำนวนที่ปปชได้ชี้มูลความผิด
มาเพิ่มอีก หกหมื่น แผ่น ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเอง
จนทำให้รู้สึกว่าไม่มีผู้นำคนไหน
ที่ต้องเจอชะตากรรมที่หนักหน่วงเท่ากับตัวเองอีกแล้ว
พร้อมตั้งคำถามว่าจากนี้ไป
จะมีผู้นำคนไหนกล้าที่จะเสนอนโยบายช่วยเหลือประชาชนอีก
ในตอนท้ายของการแถลงปิดคดี
นางสาวยิ่งลักษณ์มีน้ำเสียงสั่นเคลือและสะอื้นไห้
บอกว่าตัวเองเป็นเหยื่อของเกมการเมืองที่ลึกซึ้ง
ที่สำคัญมีความพยายามจะชี้นำ
จากฝั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
และอำนาจรัฐสั่งยึดทรัพย์ไปล่วงหน้า
ทั้งที่ศาลยังไม่มีคำตัดสิน
ก่อนที่เจ้าตัวจะออกโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวในห่วงเวลาต่อมา
ขอบคุณประชาชนและแฟนเพจที่มาให้กำลังใจในวันนี้
และถือว่าตัวเองได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว
ในการแถลงปิดคดีอย่างหมดใจ
ขณะเดียวกันก็มีการแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้

ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยชี้นำ
ก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรม
ปล่อยให้ทุกคนทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
เพียงแต่ชี้แจงว่าผลการตรวจสอบจะเป็นอย่างไรเท่านั้น
หลังจากสารตัดสินวันที่ ยี่สิบห้า สถานการณ์การเมืองจะเป็นอย่างไร

ขึ้นอยู่กับกลุ่มนักการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่

เราต้องเดินหน้าประเทศไปแล้วด้วยกระบวนการยุทธรรมนะ

มันเพียงแต่ว่าให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
โดยไม่ไปก้าวล่วงเขานั่นแหละคือหลักการของรัฐบาลที่ต้องเป็นอย่างนั้น
นับจากนี้จนถึงวันที่ศาลนัดฟังคำพิพากษา
ในวันที่ สิบห้า สิงหาคมเวลา เก้า นาฬิกา
บรรยากาศทางการเมืองของประเทศไทย
คงต้องกลับมาร้อนแรงอีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน